มาระเบิดความมันกันเลยดีกว่ากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to ไทยรัฐมวยไท
Pre-event. ตอนนี้เราเดินทางมาถึงรองคู่เอกของเรากันแล้วนะครับ เราไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่า เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงิน คนนี้นะครับ

คนนี้มาจากอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ชกมาแล้ว ห้าสิบเก้า ไฟล์ชนะ สี่สิบห้า ไฟล์และแพ้ สิบสี่ ไฟล์ครับ
ให้พบกันด้วยครับและรับความยินดี
And fourteen losses. Put your hand together and welcome แสนพล ลูกบ้านใหญ่.
เราเดินทางมาถึงคู่รองของรายการแล้วนะครับ

คู่นี้คือคู่รองของรายการครับ
ระหว่างแสนพลลูกบ้านใหญ่ครับ

รุ่นพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมครับ
จะเจอกับเพชรสร้างบ้านสิทธิ์บอลสกล
ซึ่งต้องบอกว่ากำลังมาแรงเลยครับ

ทางด้านเพชรสร้างบ้านสิทธิ์บอลสกลครับ

นายปาริชาติศรีกระหวันครับ
จากเดชอุดมอุบลราชธานีครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร

นายนรงฤทธิ์วิเศษการ

จากท่าใหม่จันทบุรี สิบแปด ปีเท่านั้นครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตร
ฟอร์มหลังชนะรวดเลยครับ

จากค่ายมวยลูกบ้านใหญ่ครับ

ถือว่าเป็นค่ายมวยเก่าแก่เลยครับ

ป๋าโจประวิทย์ถืออยู่นั้น
ต้องบอกว่าเป็นคนที่บุกเบิก

ยาวนานเกือบ สามสิบ ปีเลยครับ

ต้องบอกว่ามีมวยดัง
นี่ไม่เคยขาดค่ายเลยครับ

แสนคมนี่เจ้าของแสนพลนี่เจ้าของฉายา

ต้องบอกว่าหลายๆไฟท์ที่เขาพลิกสถานการณ์ได้

ต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่ไม่ใช่มวยหมัดหนักนะครับแต่ต่อยคม คมยังกับมีดโกนเลยครับ
วันนี้กำหนด ห้า ยกครับ
เพชรสร้างบ้านนี่ ฟอร์มจัดจ้านมาหลายไฟต์แล้วครับ
เข้าตาครับวันนี้ขึ้นชั้นครับเจอกับแสนพลครับระดับแชมเปี้ยน
แต่ถามถึงกระดูกความเก่าแล้วก็เพชรสร้างบ้านนั้นไม่เป็นรองแล้วครับ
เหนือกว่าแสนพลซะด้วยซ้ำครับ
ครับศอกขวา สะบัดเริ่มใช้งานแล้วครับแสนพล
มวยที่ต่อยหมัดได้คมได้เฉียบ

แล้วครับ มวยที่แก้สถานการณ์ได้ดีครับแสนพล
ที่เพชรสร้างบ้านนั้นได้เก๋ากระดูกประสบการณ์
ตั้งท่าลีลาอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องออกอาวุธครับกรรมการเตือน
เลยครับอาครับเล่นไปที่ต้นขาซ้ายของธนาเพชรสร้างบ้านก่อนครับ
อบตท่าสาราแต่ต้องบอกว่าวันนั้นนี่

จะกระแทกซ้ายครับ
โอ้โห แม่นี่แหละครับส่งสัญญาณเตือนครับทั้งคู่ครับ
บ้าน นี่คืออาวุธลับครับ แสนพลนั้นเป็น
อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมเลยครับว่าจังหวะต่อยหมัดระยะประชิดระยะไกลระยะใกล้นี่แกทำได้ดีครับ ครับตั้ง
กดเอาไว้ครับเพชรสร้างบ้าน มีจังหวะเขี่ยล่างตลอดครับจุกจิกครับ
นักชกคนนี้ อาศัยลูกเก๋ากระดูกประสบการณ์แล้วครับ
ใช้หมัดซ้ายทำลายจังหวะของเพชรสร้างบ้านไปเรื่อย
หน้าไม่ถึงครับหมดยกที่หนึ่ง
นี่คือคู่รองของรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
ต้องบอกว่าความมันของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์เดินทางมาถึงครั้งที่ สิบแปด ความมันนี่ยิ่งทวีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ
และที่นี่เราอย่างที่เรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่า

ไม่สนับสนุนในเรื่องของการพนันนะครับเราทำมวยไทยให้เป็นกีฬา
และเป็นกีฬาที่ทุกคนทั่วโลกนั้นดูได้สัมผัสได้ แล้วก็ดูง่ายดูเป็นนะครับ
นี่ครับทำมวยไทยให้เป็นกีฬาครับไปสู่ระดับโลกครับ
ให้ชาวต่างชาติได้ยอมรับครับ
นี่คือแสนพลลูกบ้านใหญ่ครับในมุมแดง
มีนักชกรุ่นพี่ครับร่วมค่ายอย่างวุฒิชัยลูกบ้านใหญ่ครับ
แล้วก็เทรนเนอร์อย่าง เสมอไหนปอชัยวัฒน์ครับ
เสมอไหนนี่ตอนต่อยมวยนี่อยู่ค่ายเดียวกับนู่นแหละครับ
วังหินปอชัยวัฒน์หลักหินวสันตสิทธิ์ครับ
สมัยที่ค่ายปอยชัยวัฒน์อยู่ที่ห้วยขวาง
ครับนักชกรุ่นน้องครับออกมารอก่อนครับ
ส่วนรุ่นพี่ครับแม่สบายๆครับ
เก๋ามากประสบการณ์ครับสำหรับทางด้านเพชรสร้างบ้าน
ว่ากันต่อยกที่สองครับซ้ายหน้าของแสนพลทักทายมาแล้วครับ
เป็นมวยที่เตะซ้ายหน้าได้ดีทั้งคู่ครับนี่ครับ โอ้
พูดไม่ทันขาดคำมาเลยครับซ้ายหน้าของทางด้านเพชรสร้างบ้าน
ครับแสนพลโยนเข่าขวา แล้วมวยคู่นี้นี่
แฟนมวยดูดีครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น
พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับแสนพล

สร้างบ้านพยายามจะสวนด้วยศอกเอาแล้วครับแสนพลเล่นงานฐานล่าง

ยับซ้ายนั้นแย่วัดระยะไปเรื่อยแล้วต่อยหมัดฟันศอก
โอ้นี่ครับศอกซ้ายของแสนพลนะ ครับ
ศอกขวาของธนาเพชรสร้างบ้านก็ยังอันตรายครับ
ลงล่างไม่ถึงครับรู้ทันครับ

ขวา จังหวะไล่แขน
นี่ครับทันทีเลยครับแสนพล
วยที่ฉกฉวยจังหวะได้ดีเหลือเกิน
ครับถีบเข้าไปครับแสนพล สร้างบ้าน
ตั้งหลักจับจังหวะอยู่ครับโดนขวาก่อนครับ

ไป สร้างบ้านพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายแสนพล
กระโดดเขาลอยใส่แล้วล็อกในล็อกในจังหวะไล่แขน
พยายามจะตีจิกเข้าที่บริเวณหน้าขาครับ
อุบลยังเป็นฝ่ายเปิดเกมมาหนึ่งสองนำเข้า
ไม่โดนครับวางด้วยแข้ง จังหวะจอ
ล่างของแสนพลทำได้ดีครับเอาละครับ
ซ้ายหน้าของเพชรสร้างบ้าน มาอีกแล้วครับแข้งขวา
แสนพลแล้วสอกซ้ายเพชรสร้างบ้านวาง
ซ้ายหน้าโอ้ยเนื้อเนื้อเน้นๆด้วยกันทั้งคู่เลยครับหมดยกสนุกจริงๆครับ
พาท่านผู้ชมกลับมาติดตามคู่รองของรายการครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ ที่มุมแดงนี่มีแสน
นงลูกบ้านใหญ่ครับ โอ้โห รูปร่างต้องบอก
ว่าอวบอันขึ้นเลยครับ ตอนนี้ของแสนธนง
แต่ก่อนนี้ต้องบอกว่าเป็นยอดมวยคนหนึ่งครับมาติว

นี่ก็พยายามจะฮุกซ้ายแล้วลงล่างครับ พอหลอกบนก่อนครับแล้วก็ลงล่าง
ตามสูตรครับนี่ครับพยายามมีศอกมาเสริมส่วนเพชรสร้างบ้านครับ
พยายามจะหาจังหวะพยายามจะแทงสวนเจอศอกซ้ายตบคืน
นี่ครับแล้วซ้ายหน้าของเพชรสร้างบ้านนี่แหละครับ
เป็นมวยที่ดีดซ้ายหน้าที่คมเหลือเกินครับ
จังหวะศอกขวาของเพชรสร้างบ้านนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ
ดูครับปักศอกขวา แลกกันสมศักดิ์ศรีจริงๆครับคู่นี้

ต้องบอกว่าดูแล้วเพลินตาเหลือเกินครับ
ดูการแก้เกมของทั้งคู่
ครับ ยกที่สามแสนพลพยายามจะเบียดเข้ามา
สายวัดระยะโอ้นี่ครับตบด้วยฮุกซ้ายเลยครับ

อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่าแกเป็นมวยที่ต่อยหมัดได้คมครับเอาละครับสวนด้วย
มัดขวาเหมือนกันครับเพชรสร้างบ้าน เกลือจิ้มเกลือครับทางด้านเพชรสร้างบ้านยิงด้วยซ้าย โดนตอนเข้ามุมอับอีกครั้งครับ ซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าขวาสร้างบ้านบวกด้วยศอกขวาครับ โอ้ใครดีใครอยู่แล้วครับ สายวัด
ตบด้วยหมัดฮุกซ้ายครับแสนพล นี่ครับพยายามจะเน้นที่หมัดเพิ่มขึ้นครับธนาเพชรสร้าง
บ้าน โคนกระแทกซ้าย กรรมการเบรกเกมก่อนครับ อ่าแล้วต้องเตือนเลยครับเพชรสร้างบ้านครับ

แต่แสนพลนั้นประเภทไม่หนีอยู่แล้วครับ
ปักหลักแรกเลยครับสายหน้าของเพชรสร้างบ้านขยับเข้า
อ่ามีทีมแล้ววางแข้งขวา
แล้วก็จังหวะเกี่ยวเกี่ยวได้โอ้

เพชรสร้างบ้านดีดด้วยขวาแต่พอเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดหนึ่งสอง

แต่บนเสียบซ้าย โอ้ย หักมาโอ้ยดูเดือดแล้วครับ

เบียดมาวางซ้ายแต่ไม่เข้าเป้าครับดูครับจังหวะ
การเก็บอาวุธของแสนพลล็อกใน
เด้งด้วยเข่าซ้ายเข่าขวาแลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับ

ทางด้านเพชรสร้างบ้านก็พยายามจะอาศัยลูกชัดเจนครับ

สวยงามจริงครับดอกนี้ของแสนพล
พยายามจะเบียดเข้ามาเพชรสร้างบ้าน

ดุเดือดครับ โอ้มันจริงๆครับ
มาเลยครับท่านผู้ชมครับ

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับเดินทางมาถึงครั้งที่สิบแปดเนี่ย
ความมันผมถึงเรียนท่านผู้ชมว่ามันยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยครับ
โอ้โห รักษามาตรฐานที่เราวางไว้นี่ต้องบอกว่า
ถ้าเป็นความสนุกนี่ความเจริญเติบโตนี่เหมือนขั้นบันไดเลยครับ
ดูครับแล้วนี่ครับมาใส่เกลือจิ้มเกลือครับ
โดนยังไงคืนอย่างนั้นครับมีหมัดมีแข้งมาเสริมครับ
โอ้โหแต่จังหวะการออกอาวุธสปีด
การออกอาวุธของแสนพลนี่ต้องบอกไม่ธรรมดาทีเดียวครับ

และนี่ครับต้องบอกว่านี่คือลูกเก่งของแสนพลครับจังหวะตัดล่าง

สปีดหมัดสปีดศอกแล้วก็สปีดเข่าของแสนพลนั้นพอเวลา

โค้งสุดท้ายนี่แกเร่งได้ดีเลยครับ
แต่ตอนนี้เพิ่งจะถึงยกที่สี่เท่านั้นเองครับ

ยังมีเวลาอีกสองยกนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาจับตาดูดีๆครับความสนุกอย่างนี้ครับ

เลยครับ โอ้แต่เจอเหลี่ยมของแสนพลเข้าไป แต่ไม่มีซ้ำด้วยครับ
ทางด้านแสนพล ขยับหลอกก่อนหนึ่งจังหวะครับเพชรสร้างบ้านฟันด้วยศอกซ้าย
วางด้วยแข้งซ้าย โคนล้วงลำตัวดูครับแม่เปิดเกมเดือดเลยครับ
โอ้พยายามจะท้าดวนชวนแรกวางซ้ายแต่บนสวนด้วยหมัดขวา
ปักศอกขวาเอาละครับแลกกันเลยครับใครดีใครอยู่แล้วครับ
มาเริ่มซ้าย โอ้โหเวลาแกเดินนี่น่ากลัวครับทางด้านเพชรสร้างบ้าน
มาครับเสียบซ้ายแสนพลล็อกในตีขวาโอ้โห
จังหวะเด้งเขาซ้ายแสนพลสวนด้วยเขาซ้ายเหมือนกัน
โอ้โหเพชรสร้างบ้านดูครับ ยิ่งเร่งยิ่งน่ากลัวครับ
แสนพลทิ้งด้วยหมัด จังหวะเกาะในเสียบด้วยเข่าขวา
ผลกดแขนไว้ครับ โอ้โหไม่มีใครหนีใครเลยครับ
แสนพลก็ไม่หนีทิ้งด้วยมัดขวากดแขนลงมา
สร้างบ้านพยายามจะโต้ด้วยเข่าแสนพลกดแขนไว้
เจอเพชรสร้างบ้านขวางหน้าก็ทำอะไรไม่ได้ครับแสนพล
ขยับถีบนำเข้าไปเพชรสร้างบ้านพยายามจะทิ้งด้วยศอกขวา
ขวางหน้าแล้วเสียบแต่บนคืนซ้าย
ล็อกมัดได้แล้วครับแสนพลหมุนมา
เป็นเพชรสร้างบ้านครับชิงตีก่อนเลยครับกลางแผ่นหลัง
โอ้มันจริงครับอย่ามาเสียบด้วยซ้ายเลยครับแสนพล
โอ้โหเอาละครับเจอตัดล่างอีกแล้ว
ขวางหน้าตีได้ไม่ได้ครับแม่ไม่ชัดเจนครับ
แสนพลไม่มีหนีเลยครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง
โอ้เป็นมวยที่บ้าดีเดือดทั้งคู่ครับ

แสนพลประเภทไม่ยอมอยู่แล้วครับ
ดูครับ ไม่มีไฟล์ไหนที่แก

ต้องบอกว่าอยากให้ท่านผู้ชมอยู่
ในเวทีมวยมนตรีสตูดิโอครับ

เสียงเชียร์ในกระหึ่มจริงครับ

สม ศักดิ์ศรีต้องบอกท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้

ดูครับเดี๋ยวดูจังหวะเขียล่างนี่แหละครับ

ดูครับ แลกสดกัน
ต้องบอกว่าปลายเท้าชนปลายเท้าครับ

แค่ยกสุดท้ายเท่านั้นครับ

แรงปลายครับที่ได้รับการชูมือ
ในคู่รองของรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเราในวันนี้ครับ ก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าแสนพลนั้นเป็นมวยที่แก้เกม

เอาละครับว่ากันต่อยกสุดท้าย
เพชรสร้างบ้านก็ไม่หนีเลยครับดูครับพยายามจะสวนด้วยหมัด
เอาละครับแสนพลเอ้าโดนเหมือนกันครับแสนพล
โอ้ยแม่ไปแลกครับทางด้านแสนพล

ไม่มีสนแล้วโอ้ยพยายามจะเตะก้านคอเลยครับแสนพล

ศอกเข้าศอกครับโอ้ยเพชรสร้างบ้านพยายามจะเน้นที่หมัด
สะบัดแทงคืน
วกเลยครับ โอ้โหดูครับไม่มีคำว่ายอมครับ
นี่แหละครับหัวจิตหัวใจที่ผมเรียนท่านผู้ชมว่า
มวยอย่างแสนพลไม่มียอม
มาครับเขี่ยล่างเสียบขวา

เพชรสร้างบ้านพยายามจะตบด้วยฮุกซ้าย

เปิดฉากท้าดวนชวนแรกเลยครับ

ดีครับ โอ้โหแต่แสนพล

อ้าวมีฟ้องกรรมการครับแทงกันจับครับ มาครับตบด้วยฮุกซ้ายแสนพลเดินเสียบขวาเกาะใน อีกครั้งครับ โอ้ยเด้งตีเด้งตีอาศัย ลูกขยันครับเพชรสร้างบ้านล็อก ในโอ้โ ห

จังหวะล็อกในแสนพลเสียบด้วยขวา
ตีกองรัวแบบนี้อีกครั้งครับ

สร้างบ้านพยายามจะเล่นเกมแต่เจอเขาซ้ายอีกแล้ว
เข้ามา แสนพล
ยะ ล็อกใน เพชรสร้างบ้านพยายามจะเล่นเกมครับ เพชรสร้างบ้านโต้

เจอหมัดฮุกซ้ายหมดยกครับโอ้เดือดจริงครับ
โอ้โหต้องปรบมือให้กับคู่นี้ครับดูเดือดเลือดพลาดจริงครับ

ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจของทั้งคู่ครับ
คำว่ายอมแพ้สะกดไม่เป็นครับ
และยกนี้ทางด้านแสนพลครับ
ไม่ได้หนีครับปักหลักบวกหมัดกับเพชรสร้างบ้านดูครับ
น้ำกระจายเลยครับฮุกซ้ายของเพชรสร้างบ้าน

โอ้โหมันจริงครับ
พยายามจะเข็นทิ้งด้วยศอกไม่ถึงครับ
แสนพลดักด้วยเข่าซ้ายแล้วดูวงในครับ

โอ้ดูครับสุดยอดจริงครับ

นี่ครับพยายามจะตัดล่างไม่ลงไม่ลงแสนพลก็ง้างครับ
หาจังหวะแม่เพชรสร้างบ้านชิงตีก่อนครับ
โอ้โหแล้วต้องบอกว่าในช่วงปลายยกมีจังหวะสาดแข้งเบิ้ลแข้งครับ
ครั้งแต่แสนพลแกเก็บได้ครับ
ดุเดือดจริงครับคู่นี้

โอ้โห ตอนนี้ยังได้รับเสียงปรบมือไม่หยุดเลยครับที่เวที
นี่ครับเบิ้ลเข้าใส่ครับเก็บได้หมดครับ
เอาละครับมันๆแบบนี้ผลจะออกอย่างไรบนเวทีเลย
ครับ

เรียกได้ว่าเป็นมวยถูกคู่
กระดูกถูกเบอร์จริงนะครับ

รางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า

ของนิตยสารมวยชั้นนำของวงการ

เป็นความมันที่คัดสรรให้คุณผู้ชมทางบ้านโดยเฉพาะนะครับ

ไทยรัฐ มวยไทยไฟเตอร์